มีเรื่องราวของเหตุเพลิงไหม้ที่ต้องเป็นอุทาหรณ์คุณผู้ชมกันก่อนนะครับ

นำนักท่องเที่ยวจีนสักยี่สิบกว่าคนไปเที่ยวที่ชนบุรี
ระหว่างจะเดินทางกลับโรงแรมมันเกิดเพลิงไหม้ที่ห้องเครื่องคุณผู้ชม
นักท่องเที่ยวต้องหนีตายออกมาทุกคนปลอดภัยแต่รถเนี่ยก็ไหม้ไปแล้วนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นริมถนนสุขุมวิทย์ขาเข้าเมืองพัทยานะครับ
ก็ช่วงค่ำของเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์
ซึ่งเจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลานานกว่า สิบห้า นาทีนะครับในการที่จะควบคุมเพลิงเอาไว้ได้นะครับ
จากการสอบถามนายวิศนุทองลายอายุสามสิบปีคนขับรถก็บอกว่า
เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเนี่ยก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ขับรถพาลูกทัวร์เป็นนักท่องเที่ยวจีน ยี่สิบสาม คน

มีรถจักรยานยนต์ขี่ตามมาบีแตร
ให้จอดให้จอดเหมือนเขาต้องการจะบอกอะไรบางอย่างนะฮะ
บอกว่าข้างหลังมีไฟไหม้ไฟไหม้แบบนี้
คือคนขับข้างหน้าไม่เห็นหรอก แต่ไฟไหม้ห้องเครื่องข้างหลัง ไม่รู้
ค่ะนะฮะเขาก็เลยจอดพอจอดปุ๊บโอ้โห
ควันเต็มข้างหลังรถเลยนะครับทีนี้ก็เลยรีบแจ้งให้
นักท่องเที่ยวทุกคนที่อยู่ข้างบนรถเนี่ยยี่สิบสามคนเนี่ย
ออกมาจากรถให้เร็วที่สุดนะฮะทุกคนก็แตกตื่นไปหมดเลยนะฮะ
จากนั้นไม่นานเพลิงก็ลุกไหม้ห้องเครื่องอย่างรวดเร็วมากนะครับ
ขณะที่นายบุญยฤทธิรอบรู้ผู้เห็นเหตุการณ์บอกว่า
ระหว่างที่เขาขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านเนี่ย
เขาเห็นคราบน้ำมันตกอยู่ที่พื้นถนนเป็นทางยาวออกมาจากรถคันนี้
ไปที่รถบัสเห็นเปลวไฟลุกขึ้นมาแล้วที่ห้องเครื่อง
ก็เลยขับรถไปพยายามตามไปที่รถบัสไปที่บริเวณตรงคนขับ
แล้วก็บอกให้เขาจอดนะฮะก่อนที่จะรีบแจ้งดับเพลิงเข้าไปช่วยดับเพลิงนะครับ
เมืองต้นก็มีการบันทึกภาพไว้เป็นหลักฐานนะครับ
ก่อนที่จะมีการสอบสวนหาสาเหตุเพิ่มเติมต่อไปนะครับ
อาจจะไม่รอดก็ได้ ใช่ไหมฮะนะฮะช่วยกันนะครับใครเห็นเหตุการณ์แบบนี้อย่านิ่งเฉยต้องช่วยกันบอกเป็นหูเป็นตาด้วยนะครับ ใช่